กลับมาค่ะคุณผู้ชมคะผับบาร์มันเปิดกันแล้วนะพี่ปอ
เขาก็ให้เหล่าบรรดานักเที่ยวก็อยากจะไปเที่ยวกันใช่ไหม
อะก็ไปไปนั่งดื่มนั่งฟังเพลงนั่งอะไร
แต่ไม่ได้ให้ไปตีกันจ้านี่ตีกันยับ
เรียกว่าตะลุมบอลกันเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปค่ะ
ในวงแดงนั่นอะไร พี่ปอเห็นไหมคะ?
ในวงแดงอะไรแว๊บ ในวงอะดูอีกทีดูอีกที
ขอดูหน่อยวงแดงแดงเมื่อกี้ค่ะทีมงานค่ะตีกันยับค่ะระหว่างตีและเกิดความชุนละมุนกันอยู่ในนั้น
ไม่รู้ว่าใครอยู่ฝ่ายไหนแต่มีชายคนนึงที่อยู่ในกลุ่มที่กำลังตะลุมบอล
นั่นอะด้านหลังให้ไว้อยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ ปืนค่ะ
ปืนเขาถือปืนอยู่ด้วยนี่แหละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้อะนะคะ
กลางดึกที่ผ่านมานี่เองหน้าผับแห่งหนึ่งที่เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
นี่เลยชัดแจ๋วเลยนะตำรวจเอากำลังกว่าสิบนายไประงับเหตุนะคะ
ใช้เวลานานพอสมควรแต่สุดท้ายควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
คนบาดเจ็บเพียบเลยกู้ภัยมาช่วยประถมพยาบาลนะคะแล้วส่งตัวไปโรงพยาบาล
ผู้บาดเจ็บบางคนนะคะก็มีคนส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง
เพราะว่าบาดเจ็บกันเยอะจริงจริงสอบสวนเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
เจ้าที่ตำรวจบอกว่าตอนระหว่างร้านใกล้ปิดเนี่ยมันมีการแสดงดนตรีสด
แล้วก็มีดีเจมาเปิดเพลงตอนนั้นเนี่ยคงเมาอะแล้วเมาด้วยมันด้วยอะค่ะ
นักเที่ยวลุกขึ้นเต้นกันสนุกสนานเลยก็ดูเหมือนไม่มีอะไรอยู่ดี
เอาเฮ้ยก็ตีกันเฉยเลยก็เลยคาดว่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีการเหยียบเท้า
หรือมีการไปเขม่นการเต้นไปกระทบกระทั่งอะไรกันหรือเปล่า
สุดท้ายมาตะลุมบอลอย่างที่เห็นคนเจ็บเพียบบางคนนะคะ
ถูกกระทืบจนสลบไปเลยนะคะอะแล้วก็มีคนที่มีอาวุธปืนด้วยนะ
เชื่อว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นแบบนี้อาจจะต้องเรียกมาสอบแน่
ทางด้านของนายอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์ค่ะคุณธนนพรระพีพาสนะคะ
สั่งปิดเรียบร้อยไปแล้วสถานบริการแห่งนี้ไม่มีกำหนดด้วยนะจ๊ะ
อ่าแต่ถามว่าผับแห่งนี้จริงเขาเคยเป็นข่าวมาแล้วนะคะเพราะอะไร
เพราะสองสามปีที่ผ่านมามีเหตุทะเลาะวิวาสและมีคนยิงปืนใส่อริจนได้รับบาดเจ็บ
ปิดไปรอบนึงแล้วรอบนี้โดนปิดอีกแบบไม่มีกำหนดค่ะ